เรื่องของหมีควายสัตว์ป่าเพศเมีย
ถูกบ่วงนายพรานที่เขาใหญ่เนี่ย

หมีควายตัวนี้ตายคา

ตำรวจโคราชก็สืบทราบแล้วก็ไปบุกจับได้หนึ่งคน

ผู้ต้องหาอ้างว่าไม่ได้ฆ่า
จึงนำกลับมาชำแหละกินแก้มเหล้าและบางส่วนจะแบ่งขาย
แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อแจ้งข้อหามีซากสัตว์ป่า
และจะทำการขยายผลว่าเป็นแก๊งล่าสัตว์ป่าหรือไม่

มันสะเทือนใจเพราะว่าข่าวที่เกิดมาก่อนหน้านี้
ก็เกิดกรณีเสือดำซากเสือดำ

หมีควายตัวใหญ่ถูกชำแหละเป็นชิ้นแบบนี้นะฮะ
ตำรวจภูทรหมูศรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
คุมตัวนายอภิวัฒนินสนทิอายุ สามสิบสาม ปี
พร้อมกับซากหมีควายเพศเมียอายุประมาณสองปี
น้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัมพร้อมตาชั่งมาสอบสวนขยายผลนะครับหลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่ามีการลักลอบชำแหละสัตว์ป่าขาย จึงนำกำลังเนี่ยเข้าตรวจสอบและจับกุมผู้ต้อง
นี้ได้ที่บ้านพักในพื้นที่ตำบลโปร่งตาลอง
ซึ่งเป็นหมู่บ้านติดแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ

หมีติดบ่วงในไร่ข้าวโพดของชาวบ้าน
ตัวเองก็เลยชักชวนเพื่อนอีกหนึ่งคนไปดู
เมื่อไปถึงพบว่าหมีติดบ่วงลวดสลิงจริง
ซึ่งมีคนเขาเอาไปดักไว้ไงคุณ
และหมีเดินมาติดบ่วงนานหลายวันแล้ว

จึงนำขึ้นรถกลับมาชำแหละไว้
ทำเป็นกับแกล้มไว้แกล้มกับเหล้า

โดยยังไม่ทันได้ขายก็ถูกตำรวจจับกลุ่มเสียก่อนแล้วนะครับ
ดังนั้นเขาเลยบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าหมี

ฟังเสียงหน่อยฮะ ตอนผมไปเจอมันก็คือมันตายแล้วครับ ใช่ครับ ติดบ่วงตายแล้ว คาดว่าติดมากี่วันแล้ว ก็น่าจะเป็นอาทิตย์แล้วล่ะครับ
คือตอนไปเจอก็คือมันยังน่าจะเพิ่งตายไปใหม่ๆเพราะว่ามันยังอ่อนอยู่ครับ เขาบอกว่ายังไงถึงเอาไปชำแหละ ก็คือบอกเฮ้ย เอากับแก้มไหมเฮ้ยอะไรประมาณเนี้ย
ก็เลยคิดว่าพูดกันเล่นก็ไม่ได้สนใจอะไรครับ กำลังมีการมึนเมามึนเมา

ก็ตกลงก็เลยไปดูหมี

จริงจะบอกว่าไม่รู้มันก็ไม่ใช่ครับ
ก็รู้อยู่ครับแต่ก็ไม่รู้ว่ามันร้ายแรงขนาดไหน
ตำรวจก็ประสานให้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
มาร่วมตรวจสอบซากหมีควายตัวนี้นะครับ
โดยบริเวณหนังไม่พบร่องรอยกระสุนปืนยิง
อุ้งมือหมีข้างหนึ่งมีอาการบวมมาก

ว่าคงได้รับบาดเจ็บจากการติดกับดักที่เป็นลวดสลิง

เรื่องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหานายอภิวัฒน์
มีซากสัตว์ป่าห่วงห้ามประเภทหนึ่ง

ถึงแม้จะปฏิเสธว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนฆ่าก็ตาม
หมีควายมันติดกับดักแล้วมันตายแล้ว
เอามาชำแหละถึงเอามาแบ่งขาย
ก็โดนจับนะฮะในข้อหามีซากสัตว์ป่าห่วงห้ามประเภทหนึ่ง

ค้านการประกันตัวด้วยนะ
เจ้าหน้าที่ยังไม่เชื่อคำให้การของผู้ต้องหานะครับ
ซึ่งจะต้องติดตามเพื่อนของนายอภิวัฒน์มาสอบปากคำ
ว่ามีส่วนรู้เห็นกับการกระทำความผิดนี้ด้วยหรือไม่
หลังจากนี้จะรวบรวมพยานหลักฐาน

ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการฆ่าสัตว์ป่านะครับ